งูนี่แหละค่ะงูจงอางมาอีกแล้วคราวนี้บุกเข้ามานะคะ
โอ้โหตัวใหญ่มากแล้วมันสู้มากเหมือนกัน
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็มีเทคนิคในการจับมันได้อย่างแยบยนต์
นี่ ใช่ต้องช่วยกันหลายคนเลยเห็นไหม ตัวใหญ่มากอะ ครับ
แล้วก็บีบใส่มันเพื่อให้มันรู้สึกว่าผ่อนคลายความเครียดลง
ดื่มน้ำหน่อยคือสดชื่น พยายามลดไปที่ตรงไหน

อาจจะใช่ก็ได้

นี่คุณผู้ชมเป็นกลยุทธ์กลวิธีในการจับงู

ความยาวเนี่ยสี่เมตรตัวผู้น้ำหนักสิบสี่กิโลกรัมนะคะ
ซึ่งทางทีมพิทักษ์อสรพิษระยองได้รับแจ้งจากคุณพุทธชาติสำราญสุขซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเขาลอย
บอกว่าเจองูตัวนี้เข้าบ้านบ้านเลขที่สองหกหกหมู่หนึ่ง
ขออภัยสองหกหกทับหนึ่งหมู่ห้าตำบลชากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงเนี่ยค่ะก็โหเห็นเลยว่ามันเป็นสู้นะ
มันพยายามที่จะต่อสู้แล้วดูเหมือนกับจะฉกตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าตอนนี้จับได้เรียบร้อยแล้ว
ก็จะนำงูตัวนี้มาพักฟื้นที่ร้านควายไทยก่อน

ไปพักฟื้นที่ร้านควายไทยซึ่งร้านนี้เป็นร้านคาเฟ่ที่มีสัตว์แปลกค่ะ
เจ้าของร้านควายไทยเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความชำนาญเรื่องงู
แล้วไม่ได้แค่ไปพักฟื้นเท่านั้นพามันไปอาบน้ำ

ไปสปาผ่อนคลาย สปา

เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ต้องมีการลูบนวดนิดหนึ่ง

มันเลยทำท่าดุร้ายถูกไหม

เนี่ยเขาบอกว่าถ้างูตัวไหนไม่สบายนะจะรักษาด้วยการฉีดยาให้พร้อมเลย
เนี่ยทำเป็นกระบวนการอย่างนี้นะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบดูแล้วเนี่ย
งูตัวนี้ก็ถือว่าได้รับความเครียดอยู่พอสมควร

มันก็แปลกดีเราก็ไม่เคยคิดว่ามันมีความเครียดได้เหมือนกัน
จริงสัตว์ทุกชนิดมันก็มีความเครียดแหละเพียงแต่เราไม่รู้ถูกไหม

แต่ว่าเนี่ยเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญ

แต่ก่อนหน้านี้นะเขาก็มีการ ฉีดยาให้กับงูจงอางเพศเมียความยาวสี่เมตร

งูจงอางเป็นหวัดค่ะคุณผู้ชม
จามไหมคะเขาจามไหมน้ำมูกไหลไหมเหมือนเราไหม

น่าโกรธนะ

ใครที่เห็นการทำงานของพี่เขาแล้วอยากสนับสนุนยินดีนะ
เพราะว่าตอนนี้เขายังขาดแคลนอุปกรณ์จับงูอีกอยู่เยอะเหมือนกัน
ดีมากเลยนะส่วนใหญ่เวลาเราเห็น เนี่ย ใช่
ทีมกู้ภัยเวลาไปจับงูจับมาปั๊บแล้วก็ไปปล่อยอีกที่หนึ่งถูกไหม
แต่นี่คือจับมาแล้วก็ดูแลมันด้วยนะ
และถ้าหากมันป่วยมันมีอาการผิดปกติ
มันก็เหมือนคนอะ เออเดี๋ยวสักพักงูตัวนี้กลับไปบอกเพื่อนๆเลยนะ
ออกมาสิเขามีตรวจสุขภาพข้างนอกด้วย
เออ เออ มีสปาด้วยนะ โอ้โหออกมาเต็มเลยทีนี้พี่ทำงานหนักเลยค่ะพี่กู้ภัยอะ ไอ้งู เออเอาใครอยากสนับสนุนทีมนี้ นะคะติดต่อไปได้ Facebook ทีมพิทักษ์อสรพิษระยองได้เลยค่ะเออครับ